เปิดปากกับภาคภูมิ
เขาก็มากระชากคอเสื้อผม
ให้ออกไปเคลียร์ข้างนอกแล้วพอผมไม่ไป

เขาใช้สนับต่อยผมต่อยเข้าใบหน้า

ถ้าต่อยกันตัวต่อตัวอย่างนี้หนูพอรับได้
แต่อันเนี้ยเล่นมาห้าคนเลย

แต่ตำรวจไม่สามารถทำอะไรเด็กที่ทำร้ายได้
เพราะว่าเขาเป็นเยาวชนอย่างนี้ค่ะ
นี่ปห้าแล้วก็เกี้ยวกาดแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ก็ภายนอกอาจจะดูยิ้มแย้มอะไรอย่างนี้
แต่ภายในใจเขาน่าจะเจ็บปวดท้อ
ไม่มีใครให้แบบอยากเกิดแบบเนี้ย

วันนี้มีพี่สาวและพี่เขยของเด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่ง
น้องเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นไปเตะฟุตบอลกับเพื่อน
แล้วก็ไปเจอแก๊งวัยรุ่น
ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าถิ่นในพื้นที่
นี่ฮะวิ่งกรูเข้ามาในสนามฟุตบอลที่น้องเตะฟุตบอลอยู่
รุมเตะรุมต่อยรุมกระทืบ
น้องเนี่ยสลบเหมือดไปเลย
พี่สาวกับพี่เขยรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วย

ลูกชายเขาไม่ได้มีเรื่องมีราวกับกลุ่มคนพวกนี้เลยนะครับ
น้องก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับกลุ่มคนพวกนี้เลย

ผ่านมาหกวันนะฮะจนถึงวันนี้
คดีถ้าทางฝั่งของของญาติของน้องที่เป็นคนเจ็บ
เป็นผู้เสียหายบอกว่าเขาก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันคืบหน้า
คืบหน้าแบบไหนอย่างไร กลุ่มเด็กที่ก่อเหตุ
เจอหน้าแล้วสวนกันที่โรงพักมีอยู่วันหนึ่ง
ตอนที่เขาไปตามความคืบหน้าทางคดีของของน้องชายของเขาเนี่ย
ดูท่าทางเหมือนกับ ไม่ได้สะทกสถาน ไม่ได้สลดอะไรเลย
แล้วตำรวจไปตามตัวพวกนี้มาได้เนี่ย
ทำไมไม่แจ้งผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บหน่อยเหรอ
ว่าเออตามมาได้แล้วจะได้สอบถามเลยว่าเออมันยังไงกัน
พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ได้มารับผิดชอบ
มาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
เขาก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
แล้ววันนี้ก็มาที่รายการของผมนะครับที่เปิดปากกับภาคภูมิ

พี่สาวนะฮะของน้องที่บาดเจ็บก็คือพี่แนน
ส่วนพี่เขยก็คือพี่แบงค์นะฮะเด็กชายวัยสิบสามปีนะครับที่บาดเจ็บ
วันนี้ผมเชิญทนายโนบิทนายกิจสดาโลหิตดี
มาให้ข้อแนะนำเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ

โอ้โหเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วต้องบอกว่าผมตกใจ

เหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ

น้องชายได้ขอไปเล่นบอลที่สารสมเด็จนะคะของตัววิเชียนบุรีอืม
เราต่อมา ประมาณห้าโมงกว่าเนี่ยค่ะครับ
เพื่อนของน้องโทรมาบอกว่าเจ้าต้าเนี่ยเข้าโรงพยาบาล
หนูก็เลยคิดว่ามอไซค์ล้มแน่แต่ไม่ใช่

โทรมาหาพี่แนนใช่ค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมใช่ค่ะอ่าพี่แนนอยู่ที่เพชรบูรณ์กับน้องชาย
ใช่ค่ะแล้วพอรู้ว่าเกิดเหตุหนูก็รีบขับรถออกจากบ้านไปที่วิเชียน
ระยะกว่าจะถึงบ้านก็สี่สิบหกกิโลจากบ้านไปโรงพยาบาล
แล้วพอไปเจอสภาพน้องชายที่นอนแน่นิ่งอยู่ที่เตียงในห้องฉุกเฉินก็ เข่าสุดไปแล้วค่ะ
มันรู้สึกว่าทำไมโดนทำร้ายร่างกายเยอะขนาดนี้ก็เลยออกมาสอบถามน้องข้างนอกว่าน้องโดนแบบนี้ได้ยังไง
ก็เลยบอกว่าน้องต้าโดนลุมทำร้ายห้าคนถึงหกคนตอนแรกหนูไม่รู้ว่ากี่คน
เสร็จแล้วหนูก็เลยโมโหเลยโพสต์อะลงกลุ่มวิเชียนบุรีตามหาเด็กกลุ่มเนี้ยที่มาทำร้ายน้องชาย
ณเวลาเกิดเหตุแล้วก็สถานที่อย่างนี้ค่ะ
คือตอนที่ไปถามน้องข้างนอกคือถามเพื่อนของน้อง

เพราะต้ายังต้ายังสลบอยู่หรือเปล่า?

ยังให้ยังพูดไม่ได้ยังเล่าอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะยังงงอยู่เลยยังมึนอยู่

โพสต์ค่ะต้องต้องตามตัวตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องแป๊บเดียว
เพราะว่าเด็กแถวนั้นน่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วหนูก็เลยให้เบอร์โทรไปติดต่อ
หาตามหาคนให้เบาะแสด้วยแล้วก็จะมีรางวัลให้
เสร็จแล้วไม่เกินสิบนาทีก็มีคนโทรเข้ามาหา

ซึ่งเป็นผู้ปกครองแต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้ปกครองของใคร
บอกว่าลูกเขาอยู่ในนั้นในรูปตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่พี่แนนโพสต์เนี่ยคือได้ได้ภาพแล้ว

เป็นภาพนิ่งค่ะภาพถ่ายที่ว่ากลุ่มพวกเขาที่นั่งอยู่ด้วยกัน
เหมือนกับถ่ายแบบลงเฟซบุ๊คกันนะครับ
เพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยเขาให้ข้อมูลกันว่า

อ่าเราก็เลยโพสต์ภาพไป

มีหนึ่งในผู้ปกครองของเด็กห้าคนใช่ไหม
ใช่ค่ะโทรมาบอกว่าลูกเขาอยู่บ้านทั้งวันเลย

เดี๋ยวหนูขอดูกล้องเดี๋ยวก็รู้เองว่าลูกคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่า

ยังไม่ได้แจ้งค่ะเพราะว่าต้ายังไม่ออกจากห้องฉุกเฉิน

เรารู้แค่ว่ามีมีเพื่อนเพื่อนน้องชายโทรมาแจ้ง

หลังจากนั้นพี่แนนกับพี่แบงค์

ใช่ค่ะแต่แฟนอะยังอยู่สมุทรประการอยู่

ก็ไปได้กล้องวงจรปิดของสนามฟุตซอล

ก็เดี๋ยวจะให้คุยกัน

มีการให้ข้อมูลผ่านสหวิชาชีพด้วย
เรื่องนี้ต้องมีสหวิชาชีพใช่ไหมฮะทนายโนบิ เพราะเป็นเยาวชนเนาะแต่ว่าแต่ว่าเราได้เจอน้องต้าแล้ว ต้องบอกว่า น้องต้าก็ยังดูอาการมึนๆงงๆร่างกายก็ยังบอบช้ำอยู่ ใช่ครับ

อาการบาดเจ็บที่โดนเข้าไปเป็นยังไงบ้างอะ

เป็นริ่มก้อนแล้วก็มีกลิ่นเหม็นค่ะ

แต่หน้าที่ว่าโดนสนับมือค่ะ
หมอบอกว่าตรงนี้แยกออกเป็นเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้
ก็คือมันปิออกมันแยกออกจากกันค่ะ

คนแรกเลยมั้งน่าจะคนแรกที่เปิดนะครับ
อ้าวเดี๋ยวขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อย
วันนั้นสิบเจ็ดนาฬิกาประมาณช่วงนั้นเนาะ
นาฬิกาสิบสามนาทีค่ะ

คือต้าเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปรับเพื่อนก่อน

ที่น้องต้าบอกให้ฟังเนี่ยก็คือ

เหมือนว่าเขาจะนั่งประจำอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เด็กพวกนั้นก็ได้ขับรถสวน
แล้วก็ตะโกนด่าว่ากระจอกกระจอกอย่างนี้ค่ะ
ประมาณว่าเหมือนเหมือนจะหาเรื่องกันนั่นแหละ

ตะโกนว่ายังไงกระจอก

คิดว่าไม่ได้ไม่ได้ด่าเราหรืออะไรอย่างนี้

ก่อนที่เขาจะรวมพลกันมาหรือเปล่า

ใช่ค่ะต้ายังเตะฟุตบอลอยู่เลย

ใช่ครับรอบแรกเหมือนวนมาแล้วก็ไปเห็นน้อง
น้องที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าเหมือนวนมาสองรอบ

ตอนแรกเตะกันอยู่ประมาณเจ็ดคน
เพื่อนเพื่อนของต้าก็ก็อึ้งก็ตกใจกันหมดอะ
ก็ใช่ก็ถอยถอยกันออกมา
ถอยเพราะว่าเห็นมีสนับมือค่ะ

ใช่ค่ะ

ใช่ได้รู้ว่าอายุสิบเอ็ดปีด้วยค่ะ
คนนี้คือคนที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มห้าคน

คือน้องต้าสลบเหมือดไปเลย

หลังจากนั้นไอ้พวกนี้ก็พากันหลบหนีไป

แล้วมีใครมาช่วยน้องอะช่วยใครช่วยใครมา
เห็นมีเด็กกลุ่มผู้หญิงที่อยู่เล่นแถวแถวนั้นค่ะ

เขาก็เหมือนว่าเข้ามาดูว่าใครตีกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยเห็นเจ้าต้านอนสลบอยู่
เพื่อนก็ยังไม่กล้าเข้าไปหาน้องต้าเลย

จะโดนแบบว่ามาซ้ำอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันเดินกลับมาใส่รองเท้าในในกล้อง

เหมือนเข้ามาดูอะค่ะเพราะว่าต้าสลบ

ใช่แล้วสักพักหนึ่งก็มีพี่ที่มาจัดทีมฟุตบอลเตะแกมาถึงพอดี
แกก็เลยรีบโทรหาพยาบาลให้

นอนคืนนึงแล้วกลับมานอนบ้านรอส่งตัวไปวันจันทร์ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นวันหยุดนักขัดตะเลิกด้วย

ช่วงบ่ายคุณหมอบอกว่าให้น้องกลับมาบ้านแล้วตอนเช้าให้เราอะ
ไปที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ก็คือส่งตัวไปเขาจะออกใบส่งตัวให้
เพื่อไปเอ็กซาเรย์เพื่อไปเอ็กซาเรย์สแกนอีกรอบนึง

อาการเป็นยังไงสมองสมองเห็นเห็นพี่แนนบอกถ้าดูจากกล้องวงจรปิดพวกนี้นี่

หัวแล้วเอาสนับมือต่อยเข้าหน้าเลยใช่ค่ะ

คือเรื่องนี้อันตรายนะเพราะว่าจากภาพเนี่ยเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายบริเวณศีรษะ
ซึ่งตรงนี้จะมีในส่วนของพวกสมองพวกอะไรอย่างนี้ถ้าหากมีการกระทบรู้สึกว่าน้องสลบด้วย
แล้วในลักษณะของการสลบเนี่ยถ้าเราเห็นในการที่พูดคุยกับน้องเนี่ย
น้องจะมีเลือดข้างบริเวณที่ดวงตาแล้วก็ขอบตาซึ่งในทางการแพทย์เนี่ย
มันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงในลักษณะของการเลือดออกในสมองนะครับ
อันนี้อาจจะต้องมีการส่งตัวซึ่งแพทย์ก็มีการส่งตัวไปไปทำการตรวจสอบดูนะครับ
และที่เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ แน่นอนน้องต้าเรียนหนังสืออยู่ชั้นม .หนึ่ง

ช่วงนี้คือช่วงสอบปลายภาคของเด็กนะฮะ และวันจันทร์หน้าน้องต้องสอบปลายภาค ใช่ค่ะ

ก็ในสภาพร่างกายแบบนี้นี่แหละ
ก็ไม่รู้จะทำได้ไหม
ตอนคุณแม่คุณพ่อรู้ข่าวนี้เป็นยังไงเนี่ย
พ่อร้องไห้แม่ก็ร้องไห้แบบว่าทำไมถึงมาทำลูกเขาอย่างนี้
เพราะตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยที่เจ็บสุดก็น่าจะปั่นจักรยานล้มอะค่ะ

ก็ใช่หนูหนูตอนแรกหนูยังไม่ส่ง
พอข่าวออกเขาถึงเห็นเขาก็ไม่รับไม่ได้
แล้วตอนที่พี่แนนเห็นภาพจากล้องวงจรปิดเป็นยังไง
หนูน้ำตาไหลเลยแล้วก็ขานี่สั่นไปหมดเลย
แบบทำไมถึงมาทำน้องอย่างนี้ค่ะ
ถ้านับในทางกลับกันถ้าเขาโดนบ้างเขาจะรู้สึกยังไง
หนูก็อยากจะถามเขาเหมือนกันแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกไหม

พฤติกรรมอย่างนี้ ถ้าถ้าในทางคดีทั่วไปถือว่า โหดไหมฮะหนักไหมฮะ
คือจะบอกว่าลักษณะแบบนี้นะครับต้องต้องบอกเลยว่าเป็นภัยของสังคมนะครับ
อยากจะฝากถึงน้องนะครับที่ดูอยู่นะครับว่า
เหตุการณ์แบบนี้นะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นนะครับ
การที่น้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเท่นะครับ
การที่น้องจะเป็นเจ้าถิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่
ที่บุคคลอื่นเข้ามาบริเวณนะครับ
ในถิ่นที่เราอยู่เนี่ยเราควรให้การต้อนรับนะครับ
เข้ามาออกกำลังกายคุณเป็นเจ้าถิ่นหรือเป็นอะไรก็ควรที่จะ
ให้ความอำนวยความสะดวกหรือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
การที่คุณไปทำแบบนี้มันก่อให้เกิดอะไรฮะความรุนแรงในสังคม

โอ้โห ลักษณะแบบนี้ทำร้ายร่างกายนะครับ
ถ้าหากว่าผลตรวจออกมาว่าสาหัสเนี่ยมีอัตราโทษสูงนะติดคุกได้นะครับ
แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คุณเป็นเด็กนะครับกฎหมายคุ้มครองคุณนะ
อย่าคิดว่าการที่คุณเป็นเด็กและคุณจะหลุดพ้นนะครับ
จากการที่จะถูกดำเนินคดีมันไม่ใช่นะมันมีการดำเนินคดี
เพียงแต่ว่าผลของการดำเนินคดีอาจจะเบากว่าผู้ใหญ่
แต่อย่าลืมครับว่าสิ่งที่เดือดร้อนที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ของคุณ
ตรงนี้ต้องมาตามรับผิดชอบของการกระทำของคุณด้วย
ครับทีนี้เนี่ยพี่สาวกับพี่เขยของน้องต้าบอกว่า
พอรู้ตัวเด็กพวกนี้เพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่าพวกนี้คือใครที่ไหนยังไง
ไปตามที่โรงเรียนเนี่ยไปเจออยู่สองคนใช่อ่าอีกสองสามวันต่อมาคือ
วันที่แปดมีนาคมเหตุเกิดวันที่สี่มีนาคม คือความจริงไปโรงพักทุกวันนะฮะ
เพื่อไปตามความคืบหน้าคดีของน้องชายใช่ค่ะตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาเลย
ใช่ไหมเพราะบอกต้องรอสอบปากคำกับสหวิชาชีพด้วย
ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งวันที่แปดมีนาคม ลงรถปุ๊บสวนกับ
เด็กกลุ่มนี้ เดินมากับเพื่อนพวกพวกด้วยอีกเป็น ใช่ค่ะ ใช่ครับ
สิบคน และมีห้าคนที่มาทำร้ายน้องเขาแ ใช่ค่ะ
แน่ค่ะสีหน้าแววตาท่าทางเป็นยังไงนะดีใจค่ะ
รื่นเริง รื่นเริงที่ตำรวจเรียกพบรู้สึก ใช่ค่ะ พวกนั้นน่ะเหรอ ไม่ใช่ว่าเราดีใจที่ว่าอุ้ยตำรวจเจอตัวพวกนี้ไม่ใช่นะ พวกนั้นดีดีใจ ดีใจเพราะอะไรอะ ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาเขาเคยพูดเกินเกินกับ พวกเด็กๆว่าเขาอะไม่กลัวหรอกตำรวจอะ จับไม่ได้หรอก เขาว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมกลับมามาคุยกันต่อนะขอพักครู่เดียวคือทางคดีเนี่ยทาง ครอบครัวของน้องต้าเนี่ยเขาติดใจมากว่าเอ๊ะ ทำไมเด็กพวกนี้ตอนที่ตำรวจไปตามเจอตัวทำไมไม่แจ้งผู้ปกครองของคนเจ็บ
ใช่ค่ะ ค่ะ ว่าตามเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะ เขาจะได้รู้ว่าเออจะแจ้งข้อหาแบบไหนอะไรยังไง ผู้ปกครองของเด็กเยาวชนเหล่านี้ จะมาแสดงความรับผิดชอบอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ ค่ะ ค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสิบสามปีอยู่ชั้นม หนึ่งที่เพชรบูรณ์หรือว่าน้องต้า พี่สาวกับพี่เขยนั่งอยู่ตรงนี้บอกน้องถูกรุมยำถูกกระทืบจนสลบไปเลยเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยโหหัวเหอสมองสมองหน้าตาถูกสนับมือต่อยเข้าไป กลุ่มคนที่ก่อเหตุ
คนนะอายุระหว่างสิบหกถึงสิบเอ็ดปี ตัวเล็กสุดเนี่ย ก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยยังอยู่ในพื้นที่แถวเนี้ย สวนกันที่โรงพักอยู่วันหนึ่งเหตุการณ์เกิดสี่มีนาคมแปดมีนาคมไปตามความคืบหน้าทางคดีของน้อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวนกับไอ้พวกนี้เดินลงมาจากโรงพัก เรากำลังจะขึ้นโรงพัก ดูหน้าตาแบบ ชะแล่มแช่มชื่น ไม่สลดอะไรเลย ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะไม่ส
ค่ะ ใช่ ก็เลยติดใจกันมาก อ้าวทางคดีณขณะนี้ รู้สึกติดใจหรือว่าคาใจแบบไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
อยากให้ตำรวจเร่งเร่งคดีการทำร้ายร่างกายของเด็กอะค่ะให้ให้มันเร็วกว่านี้ไม่ใช่ว่า
รอจะรอในขบวนการอันนี้หนูรอได้ แต่เด็กที่ทำร้ายร่างกายอะค่ะยังลอยนวลอยู่ อืม
ก็คือตำรวจไม่สามารถทำอะไรให้ให้เด็กเนี่ยอยู่ในโอวาทหรือแจ้งผู้ปกครองให้บอกเด็กนะอยู่ในบริเวณบ้านนะอย่าออกไปทำร้ายใครอีกนะอะไรอย่างงี้เพราะว่าพ่อแม่เดือดร้อน
แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าตำรวจจะทำยังไงแต่ตำรวจไม่ทำเลย เพราะ ว่าเด็กกลุ่มเนี้ยได้กระทำความผิดแล้วครั้งน้องต้าเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเคสที่เท่าไหร่แต่ รู้ว่าก่อนหน้านี้มีกลุ่มเดียวกันค่ะ อืม ห้าคนเนี้ยเหรอ เคยก่อ อ่าใช่ค่ะ
เคยก่อเหตุมาแล้วเหรอ รู้เรารู้ด้วยไงได้ได้ข้อมูลจากไหนยังไง ใช่ค่ะ เพราะหนูโพสต์ลงกลุ่มใช่ไหมคะมีผู้ปกครองโทรสอบถามหนูว่า อ่าใช่เด็กกลุ่มนี้ไหม อ่าอยู่แถวไหนอะไรอย่างนี้หนูเลยบอกว่าหนูไม่รู้ว่าอยู่แถวไหน แต่เด็ก อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันเพราะหนูได้รูปได้อะไรมาก็เลยส่งคุยกันอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าใช่กลุ่มเดียวกันเลยแต่ลูกเขาโดนแปดคน ที่รุมทำร้ายซึ่งเยอืม อืม อะ กว่าน้องหนูอีก อ่า แล้วแล้วเป็นคดีไหมของเคสของ
ของผู้ปกครองคนนั้น เป็นตำรวจที่รับเรื่องคนเดียวกันค่ะแต่เรื่องยังเงียบอยู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ สภ.วิเชียรบุรีนั่นเหรอ ท้องที่เดียวกัน แล้ว แล้วกลุ่ม แล้ว แล้วกลุ่มพวกนี้เป็นคดีก็ออกมาพอออกมาแล้วก็ไปรุมทำร้ายน้องต้า แล้ววันนั้นก็เดินสวนกับเราเขาลงจากโรงพัก เรากำลังจะไปตามความคืบหน้าทาง โอ้ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงเนี่ยอันตรายมากนะครับ เสี่ยง มากนะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ

ตาม ผู้กระทำความผิดนะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุตอนนี้จนทราบรายละเอียดทั้งหมดแล้วว่าว่าผู้ก่อเหตุในคดีนี้เป็นใคร นะครับ และก็ในในส่วนของทางคดีตอนนี้ หลังจาก ผู้เสียหายร้องทุกข์แล้วเนี่ย เราก็ได้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้มีการ สครับ่งใบรายงานชันสูตรบาดแผลไปที่โรงพยาบาลเพื่อให้ทางแพทย์ ลงความเห็น
แพทย์เนี่ยเป็นหลักฐานที่สำคัญนะครับเพราะว่าจะเป็นหลักฐานในการพิจารณาที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาว่าเป็นการกระทำความผิดในฐานใดเป็นฐานทำร้ายร่างกายหรือความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้รับสาหัสอย่างเงี้ย จะเป็นหลักฐานตัวนี้เพื่อจะมาพิจารณาในการตั้งข้อกล่าวหาแก่ผู้กระทำความผิดครับหลังจากได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วเนี่ยเราเราก็จะได้ ประสานกับทางสหวิชาชีพที่มีพนักงานอัยการทั้งสอง

พอไม่นานครับพอตอนนี้กำลังเร่งรันให้ทางสวนเนี่ยติดตามใบรับรองแพทย์ถ้าได้รับรองแพทย์มาปุ๊บเราก็จะทราบแล้วว่าเราจะต้องแจ้งข้อกอหาแก่ผู้ต้องหาในความผิดฐานใดเราก็นัดไหนทางวิชาชีพรีบสอบสวนปรับคำเลยสอบสวนปรับคำเนี่ยเราก็จะนัดหลายทางผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ปกครองเพื่อมารับทราบข้อกอหา
สอบสวนปากคำก็ใช้วิธีกระบวนการเดียวกันต้องมีสหวิชาชีพมีที่ปรึกษาทางกฎหมาย มาร่วมในการถามปากคำด้วย
ว่าทุกท่านก็เข้าใจว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ว่าบาดเจ็บหรือว่าสาหัสหรือว่าหนักอะไรขนาดไหน

เบื้องต้นเนี่ยถือว่าเข้าข่ายเป็นข้อหาแบบไหน
อะไรกันบ้างไหมฮะอ๋อพฤติการจากที่ตรวจสอบดูจากกล้อง
วงจรปิดก็เป็นลักษณะของการร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับได้รับบาดเจ็บส่วนจะบาดเจ็บอันตรายแก่กายหรือสาหัสเดี๋ยวรอไปรับรองแพทย์ ครับ
แล้วก็สอบสวนประคำผู้เสียหายประกอบอีกทีหนึ่งครับว่าจะ
เป็นความผิดในฐานเป็นสาหัสหรือว่าเป็นทำร้ายบาดเจ็บ
อันตราย แก่การครับ อ่า ทีนี้พี่พี่สาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่บาดเจ็บเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ตำรวจก็ไปตามตัวเจอห้าคนนี้แล้ว
แล้วก็ให้มาที่โรงพักเมื่อวันที่แปดมีนาคมใช่ไหมฮ

เขาก็วันนั้นเขาจะมาตามความคืบหน้าทางคดีของน้องชายเขาเหมือนกัน
เขาเดินสวนกับกลุ่มเด็กพวกนี้ที่มากับเพื่อนด้วยรวมเป็นสิบกว่าคนเนี่ย
ดูเด็กแบบ ไม่สลดเลยล่าเริงสดใส
เหมือนกับไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหนี่เราถูกตำรวจเรียกมา
จะต้องถูกจับแน่ต้องถูกลงโทษติดคุกเข้า

คือตกลงขั้นตอนตรงนี้มันเป็นยังไงฮะท่านเราเราไม่ได้แจ้งทางฝั่งของคนเจ็บเขาเลยครับว่า
เจอตัวแล้วจะควบคุมตัวยังไงจะดูแลยังไง
พ่อแม่ผู้ปกครองเขารู้ข่าวหรือเปล่าว่าลูกหลานเขามาก่อเหตุอะไรอย่างนี้ฮะ
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ก็คือเราเราก็จะติดขัดในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติ
ในเรื่องของการดำเนินคดีซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเป็นเด็กนะครับ
ทีนี้การการที่จะอย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ย
การที่จะแจ้งข้อเก่าหาเลยมันก็ยังไม่สามารถกระทำได้
เนื่องจากว่าเราต้องติดตามใบแพทย์มาก่อนนะครับ
วันนั้นเราเรียกเขามาเพื่ออะไรครับวันที่แปดมีนาคม
ในส่วนนั้นพนักส่วนที่ที่เชิญตัวมาเพื่อ เชิญตัวมาเพื่อให้ มาทำการ ตรวจสอบสอบถาม
เพื่อให้ได้รายละเอียดเบื้องต้นนะครับว่า
กลุ่มที่เชิญตัวมาเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุในเรื่องนี้ครับ
แล้วเขายอมรับไหมฮะวันนั้นเขายอมรับสารภาพไหมครับว่าเขาก่อเหตุ
ครับครับในเบื้องต้นก็ ทราบจากบางส่วนก็เขาก็รับ
ว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับ
แล้วเขาบอกไหมฮะว่า เขาบอกว่าเขาทำเพราะอะไรครับท่านท่านรองภูมิกับฮะ

ก็อันนี้เดี๋ยวขอให้เป็นอยู่ในสำนวนแล้วกัน
ยังไม่สามารถที่จะบอกตัวนี้ได้ครับก็เลยต้อง
ก็เลยต้องปล่อยไปก่อนเพราะว่ายังไม่ไม่ครบขั้นตอนทั้งหมดในฐานะเด็กเยาวชน
ก็เลยยังแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ทีนี้ทาง ทางคนเจ็บหรือว่าทางผู้ปกครองเขาก็กังวลว่าเอ๊ะ
แล้วเด็กพวกนี้ระหว่างนี้ที่ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหา

ก็แล้วแต่ในการที่จะมีการดูแล พฤติกรรมต่าง
เขาจะย้อนกลับมาก่อเหตุมาทำร้ายน้องเขาอีกหรือเปล่า
ในส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าที่ตำรวจทั้งสายตรวจทั้งอะไรเนี่ย
ช่วยในเรื่องของการสอดส่องดูแลนะครับเพื่อไม่ให้ ทางผู้กระทำความผิดเนี่ย
ไปก่อเหตุหรือไปทำการลักษณะใดที่เป็นการทำให้ทาง ผู้เสียหาย
เกิดความหวาดกลัวอีกครับเดี๋ยวนี้จะกำชับให้ไปอีกทางหนึ่งครับผม
ขออนุญาตถามถามข้อมูลทางคดีหน่อยนะฮะ
คือเข้าใจนะครับว่าในส่วนของขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีเวลานิดนึงเข้าใจตรงนี้ได้
แต่ว่าเท่าที่ฟังจากตัวผู้ปกครองของ
น้องผู้เสียหายนะครับคาดว่าไม่ใช่มีกรณีนี้กรณีเดียว
อยากจะเรียนไปทางเจ้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบด้วยนะครับว่ากลุ่มของบุคคลดังกล่าวเนี่ยได้มีการกระทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับกี่ครั้งแล้ว
และระหว่างนี้นะครับอยากจะให้นะครับเชิญทางผู้ปกครองเนี่ยของตัวน้องๆนะครับแล้วก็ทางผู้ปกครองของของตัวน้องต้าเนี่ยไปพูดคุยนะครับ
ปรับความเข้าใจหรือว่าหาวิธีร่วมกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางสภาพทางจิตใจนะครับทางครอบครัวเนี่ยก็ยังถูก รู้สึกว่ากลัวนะครับ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ในส่วนหนึ่งตอนนี้คือเกรงว่านะครับจะได้รับอันตรายถ้าหากว่าตัวเด็กๆเนี่ยนะครับคู่กรณีเนี่ยยังมาละลานอยู่ ครับ
ดังนั้นเนี่ยฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่ในในทางอำเภอทางจังหวัดนะครับช่วยช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับหรืออาจจะต้องเชิญทางผู้ปกครองเนี่ยทางทางของน้องต้าด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวคู่กรณีเนี่ยมาพูดคุยทำข้อตกลงร่วมกันว่าจะดูแลนะครับเด็กในระหว่างที่ยังรอกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนี้สบายใจ อ่าคือเป็นไปได้ไหมครับท่านที่ยังไม่ต้องรอ
มีการแจ้งข้อกล่าวหากันอย่างเป็นทางการเพราะมันต้องสอบอีกหลายขั้นตอนเนี่ย จะเรียกผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ มาพูดมาคุยแล้วก็ มากำชับว่าคุณต้องดูแลลูกหลานของคุณนะกลุ่มพวกนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหรือเปล่าครับท่าน กำชับ
เดี๋ยวไอ้เรื่องว่าเคยก่อเหตุหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตรวจสอบอีกทีนะครับแต่ส่วนเรื่องที่จะ

ผู้ปกครองของน้องที่บาดเจ็บเขาไม่สบายใจครับว่าเอ๊ะทำไมเด็กพวกนี้ก็ยัง
อยู่กันลอยนวลผู้ปกครองเขาจะมารับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกหลานเขาบ้างไหมเนี่ย

ได้ได้ครับยินดีเลยครับผม อ่านะครับอ่า
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนัดกันอีกทีเมื่อไหร่นะตำรวจได้บอกไหมฮะ

ใช่ค่ะเพราะว่าต้องรอยี่สิบวันดูอาการของน้องค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ อะท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาคุยกันเยอะเหลือเกินนะฮะ
ทางเพจเฟซบุ๊คของไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ทางยูทูปด้วย
โดยเฉพาะเรื่องที่เมื่อกี้เราก็นั่งคุยกัน ว่าเอาพอมีคำว่าเด็กมีเยาวชนขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห แล้วตกลงจะดำเนินการจะเอาผิดกันได้แบบไหนอย่างไร
ต้องถามผู้รู้แล้วฮะท่านผู้ชมครับคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
ท่านอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับได้ยินชัดไหม

มันมีคดีของน้องเด็กชายวัยสิบสามปีอยู่มหนึ่งที่เพชรบูรณ์ถูกกลุ่มวัยรุ่นอายุระหว่างสิบหกเยอะสุด
อายุน้อยสุดคือสิบเอ็ดปีรวมห้าคน ลุมกระทืบลุมทำร้ายจนเขาสลบคาสนามฟุตบอลเลย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะเหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นมาทำร้ายเขาเนี่ย
คือคำถามของของพี่สาวพี่เขยแล้วก็พ่อแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายก็คือว่า
พอกลุ่มคนก่อเหตุเป็นเด็กเป็นเยาวชนจะเอาผิดกับเขาได้มากน้อยขนาดไหนอย่างนี้
คือถ้าผู้ก่อเหตุอายุไม่เกินสิบสองปีเนี่ยไม่ต้องรับโทษ
ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็มีสิบเอ็ดปีคนหนึ่ง
ไม่ต้องรับโทษทางอาญาที่ทางอาญานะ ส่วนถ้าอายุเกินกว่าสองปีไม่เกิน
สิบสองปีแต่ถ้าสิบสองปีถึงสิบห้าปีเนี่ยก็ยังไม่ต้องรับโทษ
ว่ากล่าวตักเตือนนะครับหรือเรียกบิดามารดามาทำทันบน
หรือว่าจะวางข้อกำหนดอะไรก็ได้แล้วถ้าทำอีกก็จะปรับครั้งละหมื่นหนึ่ง
พ่อแม่ปรับพ่อแม่นะครับหรือส่งตัวไปยังสถานพินิจสถานฝึกอบรมได้
หรือกำหนดเงื่อนไขผู้ประพฤติต่างต่างได้อันนั้นกรณีอ่า

รู้สึกจะมีอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
หกสิบหกปีอยู่คนหนึ่ง สิบหกปีเนี่ยถ้าศาลจะพิจารณาถึงความรู้ผิดชอบ
และตัดสินว่าจะสั่งลงโทษหรือไม่ก็ได้
หกก็ได้หรือถ้าเห็นว่ามันเป็นพฤติกรรมที่รุนแรง
จะลงโทษแบบผู้ใหญ่ก็ได้นั่นหมายความว่ามีโอกาสจำคุกได้

แต่ว่าแสดงว่าคนที่อายุสิบเอ็ดปีก็ไม่ต้องถูกลงโทษอะไรเลยเหรอ?
ไม่ต้องรับโทษในทางอาญา

ในทางอาญาคือเขาไม่คุกแน่ไม่เข้าสารแน่
นะครับแต่ทีนี้คนที่จะรับผิดชอบตรงเนี้ย
ในทางแพ่งเนี่ยบิดามารดาของเด็กเหล่านี้ต้องชดใช้ค่าเสียหายทุกคนอันที่หนึ่ง
อันที่สองพ่อแม่เนี่ยไม่ดูแลบุตรเนี่ยอาจจะมีความผิด
เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยประละเลยมีโทษจำคุกได้เหมือนกัน

จะสั่ง ที่จะให้พ่อแม่ทำทัณฑ์บนไหมถ้าลูกไปเกเรอีกเนี่ย ปรับปรับคนละหมื่น ครับ
อันนี้รวมถึงเด็กสิบเอ็ดด้วยใช่ไหมฮะที่พ่อแม่ก็ต้องต้องรับผิดชอบ
คือพอมันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเด็กเยาวชนก่อเหตุอย่างนี้อาจารย์ปรเมฆครับ
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาคุยกันเนี่ยผมอ่านข่าวก็ท่านผู้ชมก็แลกเปลี่ยนมาทุกวันว่า
จะทำยังไงเนี่ยอย่างเคสนี้ ตำรวจเรียกเด็กห้าคนมาที่โรงพักแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปก่อน
เพราะว่าต้องรอผ่านสหวิชาชีพถึงจะแจ้งข้อหากันอย่างเป็นทางการได้รอใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาลด้วย
เขาก็บอกอ้าวแล้วเด็กพวกนี้มันก็เนี่ยมันก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับไม่ได้โดนอะไรเลย
ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำผิดอะไรเลยอย่างเงี้ย คือคือความจริงเนี่ยถ้าดูจากภาพเป็นข้อหาทำร้ายนะครับ พนักงานสอบสวนนั้นก็จะตามสหวิชาชีพตามอัยการหรือว่าตามบุคคลที่ผู้ผู้ผู้เด็กที่กระทำความผิดไว้วางใจมารับฟังและแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายธรรมดาไปก่อนก็ได้ แล้วทีนี้ถ้าบาดแผลกลับมาเป็นบาดแผลอันตรายสาหัสก็แจ้งข้อหาเพิ่มสองเก้าเจ็ดมันไม่ควรปล่อยกลับไปเงี้ยสังคมจะรู้สึกเอ๊ะมันยังไงกันแน่ นี่

ส่งสารไปอยู่สถานพินิษฐ์ก่อน สถานพินิจจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ค่อยว่าอีกที นะครับ
เพราะฉะนั้นคือคือแจ้งข้อหาก่อนได้เลยแล้วส่งสถานพินิษฐ์ก่อนได้เลย

ไม่ต้องมารอไอ้แบบโอ้โหไปสหวิชาชีพก่อนแล้วถึงค่อยมานั่งกันว่าจะแจ้งข้อหายังไงแล้วค่อยมาว่ากันอีกที
คือสหวิชาชีพเนี่ยนะเราโทรตาม เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนต้องแจ้งตามร้อยสามสามทวีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ถ้าเขามาได้มาไม่ได้ก็บันทึกเหตุไว้แต่อย่างน้อยก็ต้องมีสักคนหนึ่ง
มีสหวิชาชีพนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์บุคคลที่เด็กไว้วางใจ และก็พนักงานอัยการ ถ้ามา
ใช่ไหมน้องนิ่มน่ะนิ่มอะ เรื่องเด็กแปดขวบอะแจ้ง หาไปศาลเลยใช่ไหมแบบเดียวกันต้อง ครับ อืมอืม ครับ

เผื่อเผื่อจะดูตรงนี้ให้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับกับเด็กห้าคนนี้เลย
แล้วก็ยังเดินยังอยู่ในพื้นที่แบบไม่ได้รู้สึกสลดอะไรเลยอย่างนี้

อาจารย์ปรเมฆนะฮะถ้าฟังอย่างนี้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ
ทนายโนบิความจริงแจ้งข้อกล่าวหาก่อนได้
ใช่ครับ การแจ้งบทหนักเนี่ยมาแจ้งภายหลังได้
แล้วก็ส่งสถานพินิษฐ์ตาม

แล้วสารท่านจะว่ายังไงให้ท่านไปพิจารณา
วันนี้หลังจากที่เราคุยกันเนี่ยทางท่านภูมิกับมีอำนาจหน้าที่สั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย

ไม่งั้นวันนี้รอใบแพทย์อยู่ อีกกี่วันก็ไม่รู้ได้ใบแพทย์มาถึง เชิญสหวิชาชีพมา
กว่าจะเชิญผู้ปกครองมาอะไรมาไม่รู้อีกกี่วัน
ก็อย่างที่ท่านท่านอาจารย์ปรเมฆท่านเรียนไว้ครบทุกอย่างนะครับ

ซึ่งพี่แนนกับพี่แบงค์ พี่ของน้องต้าบอกเนี่ย

ด้วยความคึกขนองหรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันครับ
เหมือนกับว่าเขาอาจจะได้ใจตรงที่ว่า

แค่ทราบข้อเก่าหาหรือตักเตือนหรือ
ให้ไปแจ้งผู้ปกครองให้ทราบเองหรือยังไงผมไม่ทราบเหมือนกัน
เขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถทำได้อีกนะ
ด้วยความที่ว่าเขาไปคุยกับกลุ่มในเพื่อนเขา
เขารู้สึกแบบภูมิใจ

นี่เราเป็นข่าวเว้ยออกทีวีอย่างนี้หรอ?
ใช่ครับโอ้อวดว่าเฮ้ยเนี่ย มีภาพจากกล้องวงจรปิด

คือสิ่งตรงนี้น่าน่ากลัวนะฮะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเท่นะครับ
ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ
แล้วก็ฝากถึงน้องๆพวกตัวจี๊ดๆนะครับ

การทำตรงนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เท่นะฮะออกทีวีไม่ได้สิ่งที่เท่
แต่ถ้าเกิดน้องอยากเท่น้องต้องทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มีความดีนะครับ
แนนสิ่งที่ต้องการที่สุดในขณะนี้ในคดีของน้องชายคืออะไร
อยากให้ทุกอย่างมันจบเร็วที่สุดเพราะจะได้ไม่ต้องมีเคสเคสต่อไป
หรือในประเทศไทยเนี่ยค่ะเด็กทะเลาวิวาสเยอะมากนะคะ
แต่ผู้ปกครองที่ไม่กล้าไปแจ้งความก็มีเพราะอาจจะโดนขู่หรือทำร้าย
ที่เด็กพวกนั้นอาจจะมีอิทธิพลในถิ่นตรงนั้น
แต่ในกรณีต้าเนี่ยคือหนูไม่สบายใจ
ตรงที่ว่าเด็กที่กระทำความผิดอะค่ะ
มันได้กระทำความผิดซ้ำซากแต่ตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้
วันนั้นที่เราตามไปตอนแรกก่อนที่จะเจอวันที่แปดที่โรงพักอะ
เราตามไปที่โรงเรียนเพราะว่ารู้ว่าพวกนี้อยู่โรงเรียนนี้แล้วไปเจอสองคนใช่ไหม

กับว่าเด็กห้าคนนี้ณวันนี้ ยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากปากเด็กเลย

อ้าว เดี๋ยวตามความคืบหน้าทางคดีกันต่อ

ความจริงมีเรื่องของทนายโนบิวันนั้นคุยกันไว้เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเชิญมากันแล้วกัน
วันนี้หมดเวลาจริงนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะฮะ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง